ข่าวนี้อ่านไว้เตือนใจชาย

ผู้หญิงนั่งตักผัวกระชากหัวตบ

กระชากหัวผู้หญิงตบ คาวงเล่าเลยอะ เหรอ

โน้ท

ไอ้เรื่องกระชากเรื่องหนึ่ง

ผู้ชายด้วยเตือนพี่ด้วย คือเตือนทุกคน

เพราะอะไรรู้ไหมผู้หญิงมองปั๊บ
ผู้หญิงหมายถึงเมียนะมองปั๊บเอ้ามีผู้หญิงมานั่งตักผัว
นี่คือกิ๊กแน่โดนแน่แล้วนี่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้อะค่ะ
คือให้ดูจังหวะนี้ดูช็อตนี้ฝั่งผู้เสียหายนะ
เธอใส่กางเกงยีนใส่แบบเป็นเกาะอกสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ร้านเริ้นอะไร
จังหวะนั่งตักเห็นแล้วนะเราเบลออยู่นะคะ
นี่คืออยู่ที่ตลาดสดแถวสำรงเหนือที่สมุทรปราการ
แล้วช่วงนั้นน่ะสักห้าทุ่มกว่าเขาก็เอาคลิปนี้ค่ะ
มาโพสต์เอาไว้ในเพจข่าวสารเมืองประการ วี สอง
เตือนภัยจริงมันก็ต้องเตือนทั้งหมดแหละ

แต่สีแดงในนางสาวเอมาแล้วนางสาวนางสาวเอเนี่ยเป็นเมีย
กระชากหัวผู้หญิงลูกศรเขียวคนนี้จนหน้าหงายแล้วก็ตบซ้ำนะ
อ่าแล้วผู้หญิงลูกศรเขียวเนี่ยเป็นใคร
ผู้หญิงลูกศรเขียวเป็นเมียของคนที่เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ
ผู้หญิงลูกศรเขียวเป็นเด็กเอ็น เป็นเด็กเอ็นไม่ใช่เมียน้อย เออ

ทีนี้ค่ะฝั่งนางเสาเอเนี่ยที่เป็นเมียของผู้ชายคนนี้เป็นมือตบ
เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าวันนั้นกลับมาจากซื้อของที่ตลาดรถไฟ
รู้แหละว่าผัวเธอน่ะนั่งดื่มอยู่ที่ตลาดสดแถวสำโรงเหนือ
ก็อากะแบบเออผัวดื่มอยู่ใช่ไหม

จอดรถปั๊บกำลังจะลงจากรถ
เฮ้ย อะไรอะ ใครอะ

ห่วงมากเลือดขึ้นหน้าสติแตกคิดว่าเป็นกิ๊กเต็มที่ไง

ไม่ถามไม่ถ่ายคือหลักฐานมันเห็นคาตาอยู่จะพูดอะไรได้อีก

เฮ้ยเจาะวินโดน้ำแข็งนี่อ่านข่าวกัด
ขอโทษนะคะน้อง น้องเป็นอะไรกับสามีพี่เหรอเออ
อันนั้นเป็นไปได้อันนั้นเป็นไปได้ เฮ้ยครับเราทีม

น้ำแข็งฟังพี่ก่อนฟังพี่ก่อน

ไม่ได้พูดแบบนั้นหรอก ไม่ใช่เมียน้อย

โดนจิกแบบหน้าหงายซะก่อนที่จะอธิบาย
คือน้ำแข็งก็บอกว่าความผิดเท่ากัน

ถ้าสมมุติเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นเมียน้อย
หรือเด็กเอ็นแต่ถ้าเกิดว่ามานั่งตักผัวน่ะ เออ อะไรนะ เอ้ยดูข่าวต่อไปมันเป็นยังไงเหตุการณ์เป็น
สามีตัวเองก็ นี่ไงหลายคนก็ถามว่าอ้าวทำ
แบบพี่ไม่ไปทำผัวพี่ล่ะพี่มาทำผู้หญิงทำไมแต่ที
แต่พอมานั่งตักไปแล้วนึกออกใช่ไหม
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเนี่ย

แล้วตอนนี้ฝั่งผู้หญิงที่บอกเป็นเด็กเอ็นลูกศรเขียว

ฉันเรียกค่าเสียหายเธอสามแสนจ้ะ
นี่ฝั่งฝั่งนางเสาเอที่เป็นเมียนะ

ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นเด็กเอ็นก็คงไม่ตบแรงขนาดนี้

หรือว่าอะไรจังหวะนั้นหนูก็แบบว่า

ที่หนูไปสอบปากคำมาเห็นบอกว่าเรียก

เขาแจ้งเราข้อหาอะไร ทำร้ายร่าง

ที่หนูดูไม่ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่
โรงพยาบาลลงรักษาแค่เจ็ดวัน

ไม่ได้ใช้อาวุธตบอย่าง เดียว ไม่ได้ ใช้อาวุธมีเลือดกำเดาออกมีแผลอะไรปกติ ค่ะ เขาก็ สวนค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องให้ตำรวจสภสำรงเหนือเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย
คือจริงมันผิดอยู่แล้วแหละต่อให้คุณจะเป็นเมียหลวงแล้วไปตบเขาแบบนั้น
คือมันผิดเรื่องของการทำร้าย ร่างกาย เออ อันนี้ก็ต้องขีดเส้นใต้ฝั่งทีม เมียเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะ ถูก ต้องถูกต้องอืม
คะ ไอ้ดอมมันทำบุญด้วยอะไรไม่รู้นะไอ้ข่าวนี้มันน่าจะอยู่คือจะได้ถามทัศนะ
ทัศนะไง ก็รอดไปก็เลยต้องมาถามทางฝั่งนี้แต่จริงถ้าเกิดดอมอยู่เขายังไม่ได้มีเมียไง
เราก็ต้องหันมาหาทางนี้อยู่แล้ว
ดูข่าวต่อไปดิก๊อฟ ไปต่อยังไงดี